สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
เสาร์อาทิตย์ อะวันอาทิตย์แบบนี้ก็ทักทาย

ตาโตเข้าไว้นะคุณผู้ชมไว้เลยค่ะฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศ
คืนนี้จะได้ตัดสินกันแล้วนะครับว่าจะเป็นอาร์เจนตินาหรือ ฝรั่งเศสหรือ
รอดูสี่ทุ่มคืนนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงกลางวันดูข่าวกับเรา
แล้วก็เตรียมกินข้าวให้อิ่มพักผ่อนได้เพียงพอ
แล้วก็รอลุ้นกันแล้วที่สำคัญคือใครนะ
ที่ร่วมลุ้นทายผลบอลโลกกับไทยรัฐนี่นะคะ
รอเลยรอเลยว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีไหมนะคะ

เดี๋ยวนอนตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มได้ตื่นมาตอนสี่ทุ่มได้ดูพอดี

หลับยาวอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ด้วยนะคะ
ใครเทียมเชียร์ทีมอะไรส่งไลน์มาคุยกันหน่อยค่ะ
งั้นมาบอกกันนะว่าคุณเชียร์อาเจนติน่าหรือฝรั่งเศสนะครับ

เป็นอุทาหรณ์บางคนไปเล่นเครื่องเล่นในสวนน้ำ

แล้วก็คิดว่ามันจะปลอดภัยเอาดูให้ดี
เพราะบางครั้งถ้าไม่ถูกจังหวะแล้วก็อันตรายนะ
เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเรื่องราวที่ว่าต้องเตือนภัยกัน

หลายคนอยากจะสนุกก็ไปเล่นน้ำที่สวนน้ำ

มันก็มีเครื่องเล่นอื่นเยอะแยะมากมายแหละ

มันเป็นเบาะยางเบาะลมยางนะ

ขณะเดียวกันด้านต้นเนี่ยนะฮะ
จะรอให้คนหนึ่งกระโดดลงมาใส่
แล้วหลังจากนั้นอีกคนนึงก็จะลอยขึ้นไป
ไปดูกันหน่อยท่านเล่นแบบนี้บางทีอันตรายเหมือนกันนะครับ

ไอ้เจ้าเครื่องเล่นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหมอนกระโดดนะ

คือเขาใช้แรงจากอีกคนนึงที่กระโดดเข้าใส่
เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยนะตามนี้เลย

แต่ว่านี่เป็นลักษณะใช้ลมอยู่ในเหมือนเบาะยางเบาะลมอะค่ะ
นะคะลอยอยู่ในน้ำอีกคนนึงกระโดดลง
อีกฝั่งก็จะลอยขึ้นฟ้าแล้วตกลงไปในน้ำ

โอ้โหกล้ามหน้าท้องขึ้นแล้ว
โอ้โหขึ้นแบบนี้ไม่น่าดี

ไม่ใช่แค่กล้ามท้องเท่านั้นหน้าด้วยนะ
เมื่อกี้เห็นภาพคือลงทั้งตัวเป็นลักษณะแนวราบอะค่ะ

แล้วบางคนไม่รู้คือเขาบอกว่ามันอาจจะมีอาการช้ำใน

บางคนเนี่ยโดดน้ำไปแบบนี้

เอาหน้าเอาลำตัวลงแบบทั้งตัว
เขาบอกว่าอย่างนี้ถึงขั้นปอดฉีกได้เลยนะ
ถ้าโดดลงมาจากที่สูงแล้วโดดไม่เป็น
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้เนาะ

คือถ้าเล่นไม่ถูกจังหวะแล้วก็อย่างจังหวะอย่างนี้

คนที่เขาบาดเจ็บเขาบอกว่ามันลงผิดจังหวะจริง
จังหวะที่มันลอยขึ้นฟ้าเนี่ยมันกลับตัวไม่ทันแล้วไง

ตอนอยู่ข้างบนเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วไง
ใช่แล้วมันเร็วด้วยงั้นเตือนกันไว้ตรงนี้นะคะ
ส่วนเรื่องราวของการขับรถเป็นปัญหา
ละวนอลละเวงระหว่างสามีภรรยาหรือคู่รักคู่แฟนกันนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยจะขับรถแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้ควบคุมค่ะ
นี่นี่นี่ก็โค้งโค้งก็โค้งนี่ โค้งอะนี่นี่ไงแล้วเขาบอกนี่ก็ไปนี่ไงแล้วนี่ไง ห่วย นี่นี่นี่ก็บอกว่านี่นี่นี่ ปัญหาสุดคลาสสิก
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็บอกสิ โอ้ยก็นี่ไงก็เห็นอยู่ว่ามันจะไปตรงนี้ก็ดูสิก็ตรงนี้ไง
ก็ตรงนี้ตรงนี้อะไรจะบอกก็เลี้ยวซ้ายจะตรงไปจะขวาก็ได้บอก สักทางสิจ๊ะเออ
โอ้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงเป็นปัญหาโลกแตกนะคะ
ตกลงฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่เป็นผู้สร้างปัญหา
ฝ่ายชายก็งงสิจะให้ขับรถไปทางไหนให้เลี้ยวขวาหรือจะให้ตรงไป
ผู้หญิงก็ยังยืนยันว่านี่นี่ไอ้แต่ไอ้นี่นี่เนี่ยที่ไหน

คำพูดครับคำพูดเนี่ยสำคัญ
ถ้าเปลี่ยนไอ้คำพวกนี้ออกนะไอ้นี่นี่โค้งก็โค้งดิเนี่ยเปลี่ยนไป
นี่ไงจ๊ะที่รักก็ออกไปทางซ้ายทางขวาอย่างนี้สิจ๊ะ
งั้นเราก็ต้องออกไปทางนี้ถูกไหมจ๊ะ

จุดหมายปลายทาง เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดูเอาไว้แล้ว รวมรวมถึงคู่ของเราด้วย ใช่ หลายคู่แล้ว จะเล่าให้ฟังคุณพ่อคุณแม่ผมขับรถไปด้วยกันไม่ได้แล้วยุคนี้ โอ้ทะเลาะกันดิครับ เพราะว่า บอกทางกันอย่างนี้แหละ
เคลียร์กันให้จบแล้วก็เปลี่ยนมาขับด้วย จริงๆนะดิฉันก็เคยเป็นเหมือนกันเป็นคนเป็นเป็น จี พี เอส นี่แหละ เป็นอย่างนี้จริง
เออต้องยอมรับเหมือนกันเนาะแต่ว่าเอาล่ะยังไงไปด้วยกันก็คุยกันดีแล้วกันจะได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะคะ

เรื่องราวจะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆស៊ីគ្នា
ในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมนะ
อาเจนหรือฝรั่งเศส
เรียกว่ามันมีลุ้นทั้งสองทีมเลยนะห้าสิบ ห้าสิบแหละเปอร์เซ็นต์ถูกครึ่งๆเลยล่ะ รอจะอ่านอยู่นะครับรอจะดูว่าคุณผู้ชมเชียร์ใครครับ
เรื่องนี้มาดูกันหน่อยเป็นการปล้นทองที่ดูไม่เหมือนการปล้นทองเอาซะเลยครับ
โจรวิ่งไปนู่นแล้วเอาดูกันอีกที
ตอนที่ทำทีว่าจะซื้อทองนะ
ขอดูนั่นขอดูนี่
สักพักโจรเนี่ยเห็นไหมที่มีติดป้ายไว้ด้านหลังเนี่ย

เหรอ นั่นคือโจรชื่อสมมุติหรือสมมุติว่าเป็นโจรกันแน่

สมมุติว่าเป็นโจรเนี่ยวิ่งไปแล้วเห็นไหม
ไปแล้วแต่ว่าดูคนขายลืมตกใจ

จนช่างภาพต้องมาเตือน

เขาให้นายตำรวจท่านหนึ่งรับบทเป็นโจร
สมมุติเข้าไปชิงทองที่ร้านทองแม่กิมตี
ที่ตั้งอยู่หน้าร้านหน้าตลาดสดเทศบาลอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

คือเรื่องของเรื่องน่ะสมมุติว่าไปขโมยทองแล้วได้สร้อยคอทองคำ
ประดับพลอยโกเมนพร้อมพระเลี่ยมทองน้ำหนักสองบาทไปหนึ่งเส้น

แล้วขับขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

เหมือนแบบที่โจรเขาขโมยกันนั่นแหละ

เขาก็โชว์การปฏิบัติการว่าทำอย่างไร

โจรไปแล้วก็ต้องไปพูดคุยกับทางเจ้าของร้าน

ปั๊บนี่ซ้อมให้ดูด้วยว่าพอจับโจรมาจะต้องทำแบบไหน

ก็คือมาให้ดูว่าการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของโจรจะต้องทำยังไง

แล้วพอดูไปดูมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อให้สมจริงสุด

เก่งนะเนี่ยชมเก่งจริงเลยนะเนี่ย

เออสมบทบาทได้แนบเนียนจริง

ตำรวจเขาก็ดูนะว่าหลักทงหลักฐานต่าง
สิ่งที่ขโมยไปรวมไปถึงสิ่งที่นำมา
ในการก่อเหตุในแบบสมมุติมีอะไรบ้าง
บอกว่าในเหตุสมมุติครั้งนี้ก็มีการลองเอาปืนพกมาด้วย
นู่นนี่นั่นเพื่ออะไรประกอบให้ครบทั้งหมด
ว่าเวลาเราจับโจรแล้วเนี่ยอะไรที่จะเป็นหลักฐานในการร่วมด้วย

ใช่แล้วนี่คือเขามีการเปลี่ยนชุดด้วยนะ
จากตอนแรกตอนที่ก่อเหตุใส่เสื้อสีฟ้า
แล้วโจรก็ไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งตามที่เราเห็นในแบบที่
ทำแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ให้คุณตำรวจได้ตื่นตัวตลอดเวลา
และรู้ถึงแผนเรื่องของการรับมือกับเหตุที่มันจะเกิดขึ้น
ขณะเดียวกันร้านทงร้านทองต่างเขาก็จะได้เห็นแล้ว
เออคุณตำรวจเขาจริงจังกับเรื่องพวกนี้
นะโจรเจอที่อยู่แถวนั้นจะได้ไม่กล้า
ใช่เวลาเผชิญเหตุจริงแล้วทุกคนจะได้ทำตัวถูก
เหมือนซ้อมแผนหนีไฟซ้อมแผนอพยพในเหตุร้ายต่างเนี่ยนะคะ
การซ้อมเอาไว้ก็จะทำให้เมื่อสมมุติว่าเกิดสถานการณ์จริง
จะได้ทำได้อย่างแนบเนียนราบรื่นด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการขับรถที่ไปในที่ที่เราไม่คุ้นชิน
แต่แมพเนี่ยมันนำพาให้ผู้หญิงคนนี้ขับไปผิดที่ผิดทาง
โผล่อีกทีกลางทางรถไฟเลยค่ะ
ใหม่มาขำหน้าแบบ พวกรถฟงรถไฟก่อนพี่ หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้พี่หรืออะไร
ขอ หลง จี พี เอส เกียร์นะพี่เออเข้าเกียร์ถอยเบรกมือ

แล้วมาโผล่ตรงกลางรางรถไฟได้ไง
ก็นั่นน่ะสิคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

คนแถวนั้นตกออกตกใจโดยเฉพาะ
หญิงสาวที่ขับรถเก่งคันสีขาวนี่แหละ
เธอก็ขับมากับเพื่อนชายมากลางดึกนะคะ

บอกขับไปขับมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ดันมาอยู่กลางทางรถไฟบริเวณแยกสามเสนโรงกรองน้ำ
แต่เธออาจจะเลี้ยวผิดทางเพราะบางทีเนี่ยนะมันมีซอยถี่อยู่ติดติดกัน
จะเลี้ยวมาผิดช่องกลายมาเป็นว่าเลี้ยวมาตรงรางรถไฟ

ก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไปไม่ถึง ลองเดาดูนะไอ้รางรถไฟที่มันมีเหล็กอะพอ มันเหมือนกับว่าไปแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างรถอะ บางทีล้อมันไม่ได้ ค่ะ อ่า

ใช่ ไม่ได้แล้วอะ ถูกต้องจนกระทั่งต้องลงจากรถมา มันก็จะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ จะถอยก็ถอยไม่ได้แล้วใช่ไหม
มาขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นมีพลเมืองดีท่านหนึ่งนะคะ
เป็นทหารค่ะเขาก็มาช่วยเหลือนะคะรวมถึงจะช่วยยกรถออกจากรางรถไฟ
แต่มันก็ไม่ง่ายค่ะรถคันใหญ่หนักกี่กิโลก็ว่ากันไป
มีทั้งทหารทั้งพี่วิน ใช่แล้วค่ะคนที่อยู่แถวนั้นก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่
เมื่อใช้แรงคนไม่ไหวก็เลยประสานยกสไลด์ให้มาช่วยค่ะ
ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายเรื่องของรางรถไฟ
หรือถ้ามีรถไฟวิ่งมาจริงไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าจะเสียหายขนาดไหน
ก็ควรต้องรีบแจ้งการรถไฟนะที่มันอยู่แถวนั้นเขาจะได้แจ้งต่อไปกับรถไฟ
ที่จะต้องใช้สัญจรผ่านรางรางนี้ หลง จี พี เอส ใช่แล้วค่ะ
ดังนั้นก็ขอเตือนแล้วกันเนาะสำหรับใครจะขับขี่ไปไหน
อาจจะต้องเช็คให้ดีบางทีเราไม่สามารถรู้ได้ทุกเส้นทางหรอก
เพราะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยหลงมาแล้วเหมือนกันนะคะมันซอยแบบมันถี่ไงมองไม่ชัดไง
พอเลี้ยวปั๊บอ้าวตายแล้ว อ่าผิดซอยจ้า
คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เอาง่ายนะจริงมักง่ายสุด
กะเอาง่ายเลยเหรอก็คือขับมอเตอร์ไซค์มาผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วแกล้งล้มหน้าบ้านเขาแล้วก็บอกว่าหมาบ้านหลังนั้นแหละที่ตัดหน้ารถเธอ
เห็นไหมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนนี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแล้วล้ม
หมายังวิ่งไปดูเลย โอ้นั่นน่ะสิปัญหายังไงรู้ไหมเนี่ย โอ้หมายังตกใจเลยอะ
ผู้หญิงคนนี้ทำท่าทำทางโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บแล้วทำท่าเหมือนลุกไม่ขึ้น
ถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงอันนี้เข้าใจได้แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย
พอทำท่าเหมือนเจ็บอย่างนี้แล้วเนี่ยเหมือนจะมาเรียกร้องค่าเสียหายกับเจ้าของบ้าน
เพราะว่า เออ เจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ แล้วบอกว่าอ้างว่าหมาบ้านนี้แหละที่ วิ่งตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของเธอ เออ
เธอเนียนด้วยนะคือผู้ที่ก่อเหตุเป็นมิจฉาชีพ
เห็นว่าเอาพวกแว่นตาเอาของต่างมาวางทิ้งเกลื่อนเหมือนกับว่าชนแล้วเสียหาย
ทำเนียนทำเนียนแต่ไม่เนียนหรอกครับ
พอสุดท้ายเจ้าของบ้านเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหรู้เลย รู้เลย ค่ะ

หมาวิ่งตัดหน้าไอ้ตัวขาวเนี่ยร้องตะโกนเลยนะ

มัวมัวมัวมัวมัวมัว
มั่ว มั่วจริงคุณน่ะมั่ว
หมามันก็ยืนอยู่ของมันเฉย
มันไม่ได้วิ่งตัดหน้าไม่ได้วิ่งออกนอกบ้านเลย
บอกแล้วหมามาตัดหน้าเหรอ

อะเหตุเกิดแถวบริเวณบ้านดอนสาลีอำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรี
ฝากเตือนกันแบบนี้เพราะว่าถ้าใครที่อยู่แถวนั้น
เจอกับเหตุในลักษณะแบบนี้ผมว่าถ้าร่วมด้วยช่วยกัน
ไปแจ้งความซะเลย คนแบบนี้เขาจะได้ไม่กล้าทำอีกครับ จริงค่ะอืมนะคะ
และที่สำคัญนี่เนาะหลักฐานชัดเจนแบบนี้นะคะโอ้โหโดนโดนคดีแน่นอน
มัวมัวมัวมัวมัวอะสามทีแล้วยังไม่ได้ไปเหอะไป

คุณชนะคุณเล่นแอปหาคู่บ้างหรือเปล่า อุ้ยยาไม่
ตกลงยังไง ไม่เคยย่างกรายไปใกล้มันเลย มีแต่อินบง inbox เออ

มันก็จะมีแอปพลิเคชันหาคู่กันถูกไหมคะ
เราก็ไม่ว่าอะไรอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของความสนใจส่วนบุคคล
แต่ถ้าหากว่าคุณทักไปแล้วไปเจอมิจฉาชีพเหมือนผู้ชายคนนี้
ระวังนะคะโดนหลอกเงินเป็นแสนค่ะ
ไปพูดคุยกับชายหนุ่มผู้เสียหายบ้าง
คือคุณแจ๊คนามสมมุติอายุสามสิบปีค่ะ
หนุ่มกรุงเทพคนนี้แหละค่ะที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงค่ะ
เอามือถือแล้วก็เอาเงินในบัญชีเขาไปเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพเมืองพัทยา
บอกว่าถูกผู้หญิงที่รู้จักกันผ่านแอปหาคู่เนี่ยนะคะ
และที่สำคัญยังเอาเงินไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาท
รวมแล้วเป็นแสนนะคะ เขาบอกเดือดร้อนนะคะ หนักเลยนะเนี่ย
แล้วยังเล่าให้ฟังอีกว่าได้รู้จักกับน้องเพลง
ซึ่งก็คือผู้หญิงผู้หญิงที่เจอกันในแอปพลิเคชัน
บอกได้ไหมเตือนกันได้ไหม

มีคนที่เขาเจอกันจริงรักกันจริงคนดีมีมากมาย
แต่ทุกอาชีพทุกสังคมทุกแอปพลิเคชันมันมีคนร้ายแฝงอยู่
กับน้องเพลงซึ่งแบบเป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาสวยงามคุยถูกคอกันก็เลยนัดเจอกันที่เอกมัยแล้วก็บอกอะงั้นไปเที่ยวพัทยากันเลยดีกว่าขึ้นรถตู้กันตรงนั้นไปเลยนะคะ
พอมาถึงก็เหนื่อยไงเปิดห้องพักนอนนอนพักผ่อนก่อนละกัน
ขณะที่อยู่ในห้องผู้หญิงเนี่ยก็ระมัดระวังตัวเอง
คือใส่แมสปิดบังใบหน้าตลอดเวลา
แล้วเขาก็ออกอุบายกับผู้ชายว่าพี่หนูขอยืมมือถือไปใช้ก่อนได้ไหม
ก็ถือว่ารู้จักกันแล้วคงไม่เป็นไรมั้งยืมมือถือก็เลยให้ไปนะคะ
แถมบอกรหัสปลดล็อกมือถือด้วย ก็เข้าใจได้เนอะ
พอผู้หญิงได้มือถือไปก็ปลดล็อกมือถือนะคะ
แล้วก็ยังออกอุบายต่ออีกว่าเนี่ยสั่งของจากร้านสะดวกซื้อไว้กำลังจะมาส่งนะ
ช่วยลงไปรับให้หน่อย นะบอกให้ผู้ชายไปรับของให้นี่ครับ
ผู้ชายก็ต้องแบบเป็นแมนหน่อยไหมไม่ปฏิเสธลงไปรอรับด้วยความเต็มใจ
แต่พอรับของเสร็จสับเรียบร้อยกลับขึ้นมาในห้อง
ปรากฏว่าน้องเพลงสาวสวยในแอปนั้นหลบหนีไปพร้อมกับมือถือของเขา
หนำซ้ำนะคะยังใช้แอปพลิเคชันในธนาคารเนี่ยนะคะแอปพลิเคชันธนาคารในมือถือเนี่ย
โอนเงินออกไปด้วย ห้าหมื่นแปดพัน บาท
นี่เข้าแอปของคนคนนี้แล้วโอนเงินได้ด้วยเหรอ
ถูกต้องคือเวลาเราเข้ามือถือที่เราผูกบัญชีล็อกอินอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วถูกไหมล่ะ

ใช่ไหมแต่ปกติเข้าแอปทุกครั้งมันต้องมีรหัสถูกไหมคะ
นี่แหละแต่ว่ามิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพไงสามารถโอนเงินออกไปได้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสนะคะ
เดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
โอ้เห็นหน้าสวยนี่ร้ายที่สุดเลย

พูดถึงกรณีนี้นะแต่จริงผู้หญิงสวยใจดี

และไม่ว่าจะรู้จักกันช่องทางไหนมันก็ยังมี
แต่ว่ามิจฉาชีพมันก็แฝงอยู่แบบนี้แหละนะคะ

สาวคนหนึ่งเนี่ยสั่งของออนไลน์อาหารออนไลน์นี่แหละ
ก็จะมีรายเดอร์เนี่ยนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งถูกไหม
สาวคนนี้พอลงไปรับอาหารโอ้โหรู้สึกจุกอก
แล้วก็รู้สึกสงสารรายเดอร์เฉยเลยครับ
ดูสิ เป็นตาหนาวแท้ เอาเอาไปกินขนมนะครับ

แต่เล็กตัวเนี่ยจักปีแล้วค่ะจะขวบแล้ว
จุกอกไม่สงสารได้ไง
เพราะรายเดอร์ท่านนี้มาพร้อมกับลูกน้อย

ตอนแรกก็ผิดสังเกตแล้วเอ๊ะทำไมมาแล้วดูตุง

พาเด็กมาด้วยพาลูกมานั่นแหละ
แล้วสาเหตุที่ต้องเอาลูกมาด้วยกระเตงลูกมาด้วยเพราะอะไร
ไม่มีคนดูแล ขณะที่ตัวเธอเองก็ต้องทำงานด้วยเนาะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารแบบนี้ เออเข้าใจได้นะ ทำมาหากิน
เจ้าของคลิปคลิปนี้เขาก็เลยเห็นใจ ก็เลยมาถ่ายคลิปแล้วก็ลงในโซเชียล

ให้เพิ่มไปด้วยค่ะเป็นค่าขนมให้น้อง ก็คงจะเห็นใจไม่น้อยแหละ
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะให้ดูนะไม่ใช่ว่าจะต้องไปสงสารหรืออะไรนะ
แต่ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า จริงค่ะคุณชนะ
ละคนนะผมว่ามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันหรอกและแต่ละคนเนี่ยก็มีความอุตสาหะในการทำงานที่ไม่เท่ากันด้วย
จริงค่ะคุณชนะนะแต่ว่าถ้าได้กำลังใจนะคะมันก็ทำให้เรามีพลังในการที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ
ทุกคนก็ต้องสู้แต่สู้ในแบบของเราความยากลำบากแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
ใครที่ท้ออยู่ดูคลิปแบบนี้แล้วกลับไปสู้ต่อนะ
ใช่แล้วค่ะอย่างเรื่องราวที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูและเป็นกำลังใจก็คือเรื่องราวของกระเป๋ารถเมย์
ชื่นชมมากเลยนะคะเธอทำหน้าที่เก็บเงินผู้โดยสารอย่างดี
แถมตอนที่ผู้โดยสารลงจากรถเนี่ยเธอยังไปส่งข้ามถนนด้วย
ถามว่าทำไมต้องไปส่งก็เพราะว่าเป็นผู้พิการตาบอดค่ะ

คลิปนี้แหละค่ะที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ในติ๊กต๊อกนี่นะคะ
ซึ่งหลายคนมาดูมาเห็นแล้วก็ชื่นชมน้องกระเป๋ารถเมย์คนนี้มากเลยค่ะ
อยู่บนรถเมย์ขอสมกสายหนึ่งหกแปดสวนสยามอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
เธอเนี่ยส่งผู้โดยสารที่เป็นผู้พิการทางสายตานี่นะคะ
ให้ลงจากรถอย่างปลอดภัยไม่พอค่ะ
ยังข้ามไปส่งที่เกาะกลางถนนที่กะว่าผู้โดยสารเนี่ยจะสามารถเดินต่อไปเองด้วย
ทำให้เกิดความประทับใจต่อผู้ที่พบเห็น
ส่วนชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้นะคะก็มาคอมเมนต์ชื่นชมในความดี
ในความมีน้ำใจของพนักงานสาวคนนี้นะคะ
หลากหลายข้อความบอกน่ารักจริงทั้งพนักงาน

บางคนก็บอกว่าคนนี้บริการดีจริง
พูดเพราะวันก่อนผู้โดยสารลืมของยังวิ่งตามเอาลงไปให้
ก็แสดงว่าใครที่ใช้บริการสายนี้บ่อยก็คงจะรู้จักน้องคนนี้เป็นอย่างดี
แล้วก็เห็นในพฤติกรรมการบริการที่น่าประทับใจอันนี้น่าชื่นชมนะ
ถ้ามีรางวัลเนี่ยคือทางกรมการขนส่งต้องมอบแล้ว
หรือทางเจ้าของอู่ต้องมอบแล้วนะทำดีก็ต้องมีรางวัล

ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าพี่พนักงานเก็บเงินหลายคน

แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้นำเสนอทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพด้วยค่ะ ครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับใครหลายคน
ฝากเตือนหลายรอบจริงนะฮะขับรถไปแล้วจะทำธุระข้างทาง ค่ะ
กะว่าแป๊บเดียวจอดข้างทางแล้วดันสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้
แล้วที่สำคัญมีเด็กอยู่ในรถด้วยครับ
เนี่ยให้ดูกันไม่ได้มาซ้ำเติมกันหรอกนะแต่ให้ดูว่าไอ้คำว่าแป๊บเดียวมันเป็นอย่างนี้จริง
เอาเอาเอา รถไปแล้วไปแล้วแล้วเปิดประตูมาทำไม
เด็กครับเด็กสองคนฮะพากันลงมาแบบนี้พอเห็นท่าไม่ดีรถมันไหลไปแล้วไง
แล้วพุ่งไปชนกับแผงนี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ตัวคนขับเนี่ยแม่เด็กต้องวิ่งตามมาแต่มันไม่ทันแล้วล่ะครับ

เปิดประตูออกมาเมื่อสักครู่เห็นเลยเขาบอกว่าเกียร์เนี่ยนะมันไปอยู่ที่ตัวดี

ใช่แล้วล่ะครับต่อมานะฮะเราไปถามคนนี้ฮะนายจิรวัตรวิริยะอุดมเสถียรอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของคลิปนะนายจิรวัตรเนี่ยเขาเอามาโพสต์เอาไว้เรื่องนี้แล้วก็เล่าให้เป็นอุทหรณ์ว่า
จอดรถซื้อของข้างทางยังไงซะดับเครื่องดีกว่าครับและที่สำคัญอย่าปล่อยเด็กเอาไว้ในรถด้วย
เหตุมันเกิดวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาฮะแล้วคุณจิรวัตรก็บอกต่อนะบอกว่าเอ๊ะไอ้คำว่าจิ้ง
บอกว่าเกียร์รถเนี่ยที่อยู่ที่ตัวดีนั้นตัวเขาคาดว่าอาจจะเป็นเพราะเด็กสองคนเขาเล่นกันหรือเปล่า
แล้วมือไปโดนเกียร์เพราะผมดูแล้วแล้วพี่เขาพี่จิรวัตรก็เชื่อว่าคนขับรถเขาไม่น่าจะทิ้งเกียร์เอาไว้ที่ตัวดี
เพราะถ้าดูคลิปตอนแรกเดี๋ยวได้ดูไปพร้อมกันนะคลิปตอนแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่ารถมันจอดนิ่งอยู่
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะก่อนมันไหลเนี่ยมันหยอดอยู่อย่างเงี้ย
ก็นิ่งอะค่ะ แล้วสักพักอยู่ๆมันขยื่นไปเนี่ยนั่นหมายความว่าช่วงนั้นเกียร์มันน่าจะขยับไปที่ตัวดี
อ่า มันจะไม่ขยับเลยแหละ มันแทบจะไม่ขยับเลย
แต่ถ้าหากว่าใครนะที่ป้ายทะเบียนรถซีด
แล้วแบบมันเลือนลางมองไม่ออก ไม่ได้ค่ะคุณชนะ ผิดกฎหมายนะคะไม่ใช่ว่าจะทำเองสุ่มสี่สุ่มเติมเองได้ไหม ผิดกฎหมายเหรอ
แต่ถ้าหากว่ามันซีดจริงนะไปเติมได้ไปเติมสีที่กรมการขนส่งทางบกฟรีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ
อะข่าวดีเนาะสำหรับใครที่มีป้ายทะเบียนหมวดสามกไก่กไก่
ถึงสี่กไก่ครคังกรุงเทพมหานคร
และบางหมวดของต่างจังหวัดนะแล้วมีปัญหาทะเบียนซีดจางค่ะ
และยังไม่ได้นำป้ายทะเบียนไปเคลือบสีใหม่ อืม
ทางกรมการขนส่งทางบกบอกเร็วๆเลยเร็วๆรีบมา รีบไป
เดี๋ยวทางกรมการขนส่งเขาจะเคลือบสีใหม่ให้ภายในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนี้
ในวันและเวลาราชการก่อนที่จะปิดปีใหม่นั้นรีบไปเลยค่ะ
ไม่ใช่แห่ไปเฉพาะวันที่ยี่สิบเก้านะ บอกว่า ไปได้ตั้งแต่วันนี้แหละ
อาจจะไม่เปิดก็ไปวันจันทร์พรุ่งนี้คุณรีบวางแผนไปเลย
มันจะไม่ทันเอาวางแผนกันให้ดีใครสะดวกวันไหนจริงแล้วมันก็เหลือ

เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกนะคะ
ถ้าหากว่าหมวดของป้ายทะเบียนตรงกับเงื่อนไข

บัตรประชาชนเจ้าของรถไปติดต่อเคลือบสีใหม่ได้

ก็อย่าปล่อยนิ่งนอนใจเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันซิดมากจนแทบมองไม่เห็น
กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎจราจรอีก อะคุณผู้ชมหิวแล้ว อ่าถูกต้องค่ะ
ไปหาข้าวมันไก่อร่อยที่กินแล้วมันอิ่มเต็มคำแต่ราคาประหยัดประหยัด
ถูกใจ แค่ยี่สิบบาทติดตามในสบัดรอบกรุง
อะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะจานแบบนี้ ยี่สิบบาท
โอ้โหแล้วแบบคือจานใหญ่แบบอิ่มปกติเลยนะคะ
จริงไอ้อย่างนี้เอาจริงถ้าไปกินที่ไหนต่อไหนนะมีเผลอมีสี่
แล้วถ้าเป็นร้านดังหน่อยเผลอเป็นร้อย จริง ราคายี่สิบบาท
ชัดว่านี่คือข้าวมันไก่ยี่สิบบาท ชื่อร้านข้าวมันไก่โอชิน เป็นร้านเล็กๆ แต่อยู่แถวบางใหญ่
โอ้โหใหญ่สมชื่อ จริงครับแล้วที่สำคัญขายจานละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเป็นขวัญใจของชาวบางใหญ่เลยก็ว่าได้
จะไก่ต้มไหมล่ะไก่ทอดก็มี แบบไหนก็ได้ยี่สิบ บาทเท่านั้นแหละครับหากอยากลองไปทานก็ลองไปกันดู โอ้ ค่ะ
อ้าวถูกใจแน่นอนแต่ถ้าหากใครคิดว่าอุ๊ยจานเดียวมันไม่อิ่มหรอกเดี๋ยวคืนนี้ต้องเชียร์บอลเอามาแบบโต๊ะจีนเลยได้ไหม
เต็มคาราเบล ได้เลยนะโทรเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขามีบริการโต๊ะจีน เดลิเวอรี่ ด้วย เหรอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโต๊ะจีนเดลิเวอรี่วันนี้มีลูกค้าสั่งสามเซตนะคะกิกซี่ก็ต้องตื่นมาเตรียมน้ำจิ้มต่างๆ เตรียมน้ำราดนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็นำบรรจุภัณฑ์มารองผักให้สวยงามเมนูแรกเป็น appetizer ข้าวเกรียบ ตามด้วยออเดิร์ฟร้อนค่ะ
ส่วนเมนูต่อไปนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยกับเป็ดอบน้ำผึ้งค่ะปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ข้าวผัดปูนะคะ กินคู่กับต้มยำน้ำข้น อร่อยจึ้งมากจริงๆ ปิดท้ายด้วยน้ำสตรอเบอรี่รอยแก้วค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็นำมาใส่ถุงนะคะ เตรียมแพ็คส่งลูกค้าเลยค่ะทุกคนส่งถึงที่เลยนะ
ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นกินที่โต๊ะที่บ้านแล้วกันเอาแต่แบบเมนูอาหารแปดรายการเน้นมาฝากมาแจกมาส่งถึงที่เลยทีเดียวนะคะ
นั่นคือครัวโต๊ะจีนสมศักดิ์โภชนาโพแจ้ค่ะเขาเนี่ยอยากจะให้ประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยนะได้ทานโต๊ะจีนในราคาสบาย
คือ พันหกร้อย ดิฉันว่าเป็นราคามาตรฐานนะแต่เขามีอาหารคาวหวานให้แปดอย่างเลยค่ะ
ยกตัวอย่างที่เขาให้เราดูมีข้าวเกลียบออเดิฟร้อนมีทั้งขนมจีบไส้กรอกจ๊อกไก่ไข่เยี่ยวม้าหมูแผ่น
แล้วตามมาด้วยเมนูขาหมูยอดผัก เป็ดอบน้ำผึ้ง ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ข้าวผัดปู ปิดท้ายต้มยำน้ำข้นแบบสดร้อนๆนะคะ โอ้โห จุกๆเลย
ส่วนของหวานตบท้ายคือสตรอเบอรี่ลอยแก้วแต่ดิฉันเชื่อนะว่าถ้าอยากได้เมนูอื่นก็ลองโทรหาเขาดูแบบอยากได้เมนูอะไรที่ตัวเองชื่นชอบ
อย่างเราสองคนชอบกินโอนีแปะก๊วยใช่ชอบเผือกนะคะแล้วก็เม็ดบัวนะอะยังไงก็ลองติดตามไปได้นะคะที่โต๊ะจีนเดลิเวอรี่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ผมชอบโอนีแปะก๊วย
หมายเลขนี้เลย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ และขอบคุณ TikTok คุณกิ๊กซี่เฮที่นำมาแชร์กันด้วยจ้า
โอ้โหน่ากินน่าทานจริง งั้นไปให้สุดเรื่องของของกิน และถ้าไปกินที่ร้านนี้แล้วไปดูรายการนี้ด้วยกับเศรษฐีป้ายแดง คุณจะได้เคล็ดลับในการเป็นเศรษฐี สุด
ตามพี่ป้องกับน้องจ๊ะไปเลยนะครับไปร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วน
ผมว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินร้านนี้ร้านนี้เขาดังนะฮะเขาบอกว่าขายดีสุดๆมันวันหนึ่งวันหนึ่ง
เขาใช้ไก่เกือบสองร้อยตัว โตไม่ทันแล้วไก่อะ แล้วที่สำคัญเพิ่งได้รับรางวัลข้าวมันไก่ยอดนิยมแห่งปี สองพันยี่ โอ้โฮ
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่แหละทีเด็ดเพราะมีคนบอกผมว่าร้านนี้เขาก็ขึ้นชื่อ
เพราะมีหลายคนไปคอมเมนต์ว่าข้าวของเขาข้าวมันของเขาไม่ต้องกินกับไก่อะ
กินข้าวอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว ถามว่าเขาทำยังไงอะ อบข้าว การอบข้าวของเขาไม่ธรรมดานี่นี่
ผัดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ให้เข้ากันนะแล้วก็ราดน้ำลงไปแล้วใส่ข้าวลงไปด้วย
แล้วพอปิดฝาหม้อ ช่วงของการปิดฝาหม้อผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็น
เขาเอาเตาถ่านมาวางไว้ด้านบนแบบนี้ เพื่อให้มันระอุ ทั่ว ทั่วทั้งหม้อทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เฮ้ย โอ้ ค่ะ
ส่วนการต้มไก่ไปดูการต้มไก่กันด้วย เขาบอก ว่าการต้มไก่ทางร้านจะต้องคอยช้อนฟองนั้นออกเออเคล็ดลับยังไง
เพื่อไม่ให้น้ำนั้นมันขุ่นไม่ให้น้ำซุปมันขุ่นแต่น้ำมันจะใสแต่ได้รสชาติที่ เข้มข้น
เออนี่ไก่ทั้งตัวลงไปแบบนี้เลย
กว่าจะขายดิบขายดีขนาดนี้ได้คุณผู้ชมเอ้ยแม่อ้วนบอกว่ามันต้องใช้เวลาจริง
กว่าจะสู้มาไม่ใช่ง่ายพอนึกย้อนไปแล้วก็น้ำตารื้นน้ำตาไหลออกมา
ตามไปนะฮะกับเคล็ดลับความรวยติดตามได้กับพี่ป้องและน้องจ๊ะ

จากนั้นตามน้องใบตองไปค่ะเพราะว่าน้องใบตองจะพาไปเจอกับพี่แหม่มพัชริดา
ไปบุกจักรวาลอาหารเวียดนามที่ร้านบ้านเวียดนามคลองสี่รังสิตค่ะ
ร้านนี้นะเขามีเมนูอาหารเวียดนามมากกว่าร้อยเมนูค่ะ
ซึ่งทางร้านก็มีการปรับเปลี่ยนรสชาติให้มันเข้ากับคนไทยเนอะ
แต่ยังใช้วัตถุดิบต้นตำรับจากเวียดนามนะ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณเมย์ยินดีเปิดสูตรลับการทำอาหารเวียดนามแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้เลยนะคะครับ
แล้วไม่ใช่แค่สูตรเท่านั้นยังเปิดเผยถึงเคล็ดลับการประสบความสำเร็จด้วย
บอกว่ากว่าจะมีวันนี้ก็ล้มเหลวในชีวิตคู่มานะ
ก็ต้องมาต่อสู้ใช้ชีวิตเพียงลำพัง
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวอะ
แต่คุณเมย์ผ่านเรื่องราวต่างมาได้อย่างไร
จนมีกิจการร้านค้าเติบโตแบบนี้
บอกเลยว่าต้องติดตามให้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้
ถ้าหากว่าดูก่อนก็รวยก่อนจ้า
บอกเลยว่าติดตามด้วยอาหารเวียดนามผมชอบทานมากเลย
นะคะดีต่อสุขภาพด้วย

ดูเรื่องนี้กันหน่อยเด็กน้องหนูตัวเล็ก

จริงค่ะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาร้องทำไมด้วยนะคุณชนะ
แล้วยิ่งอยู่กับคุณพ่อด้วยพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
เขาบอกว่าลองทำวิธีนี้ดูดูได้ผลป่ะนะ ยังไง
ติดตามเลยในช่วงสบัดข่าวเด็ก

ร้องให้ ององ ปะลงปะลงปงชึ่งเหรอ ตอนนี้ เออ

แล้วพอคุณพ่อไม่รู้จะทำไงแล้วเปิดเพลง
ปะโลงปงปงปะโลงปงชึงชึงชึงปงปงปงชึงนี่

เห็นบอกว่าบ้านนี้เปิดเพลงนี้ทั้งวันเลยฮะ

พอปิดเพลงปุ๊บ พอเปิดเพลงปุ๊บ อันนั้นน้องน้องเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่คุณเป็นไบโพล่า โอ้มันจะขนาดนั้นได้ยังไงเออแต่ว่าดนตรีเนี่ยนะมันช่วยได้จริง โอ้โห เริ่มก็เริ่มจริง
ให้เด็กเขาเปลี่ยนโฟกัสนะแล้วเขาก็จะมาสนุกกับเพลง บ้านไหนลองไป
ปรับใช้ดูนะขอบคุณคลิปนี้จากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า เออเรอร์ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับ
บ้านหลังนี้ก็ฝากลูกไว้กับพ่อเหมือนกัน
พ่อก็ช่วยจัดเต็มให้กับลูกจนลูกเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
อ่าพอ
ท่านเปาเสด็จแล้ว โอ้

จางหลงเจ้าหู

โอ้โหคุณดูเป่าบุญจิ้นมากไปคุณชิสา
ก็เห็นอย่างนี้แล้วก็นึกถึงสมัยเด็กเลยไง
แล้วเด็กเขาเดินมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเดินมาให้ถ่ายนะ
อะไรกับลูกโอ้โหดูมอมแมมไปหมดเลย

ท่านเป่ามาเปิดสารไข่ฟงก็ไม่บอก
แล้วเอาไปตามต่อนะท่านเปาจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรอีกไหมนะ
อะเราจะลากันด้วยคลิปสนุกถูกไหม
น้องแมวค่ะแมวกำลังง้อหมา
ไม่รู้งอนอะไรกันไปติดตามดูค่ะ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ